มาต่อที่ช่วงของการวิเคราะห์สภาวะการลงทุนรวมทั้งเศรษฐกิจกันหน่อยนะครับ

กับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนนะครับ
ครอบครัวบัวหลวงในช่วงครอบครัวบัวหลวง Econ Index เชิญเลยครับ

กลับมาอัปเดตข่าวสารด้านการลงทุนกับ Econ Index ครอบครัวบัวหลวงนะครับ
ก็วันนี้เช้ามารู้สึกว่าจะโล่งใจกันนิดนะฮะ ใช่ครับ
ในหลายๆประเทศในหลายตลาดที่เปิดเช้ามาวันนี้รู้สึกว่าโล่งใจหน่อย
หลังจากที่ ตกตนกกันมานานว่า เอ๊ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ครับ
วันชาติของเกาหลีเหนือว่าเขาจะฉลองวันชาติกันอย่างไร
อ่าจะจุดพลุหรือว่าจะจะจุดมิสายกันนะอ่าใช่ครับ
ปรากฏเลือกที่จะจุดพลุนะนะครับก็ทำให้หลายคนโล่งอกครับว่า
โอ้โหหลายคนคาดการณ์ว่าแหมวันชาติทั้งที จะโชว์พาว อ่า อ่า
สรุปว่าจุดพลุอย่างเดียว โอ้อันนี้ก็ทำให้หลายคนนี่สบายใจขึ้น สบายใจขึ้น
ญี่ปุ่นเอ่ยเกาหลีใต้เอ่ยหรือแม้กระทั่งฝั่งเพื่อนบ้านเราสิงคโปร์เองเนี่ย
เปอร์เซ็นต์กว่านะสองร้อยกว่า จุดนะครับ หลังจากช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี่เราอึมครึมกันอืมอืมครับ
พอสมควรเลยทีเดียว นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ดีไหมพี่นิดใช่ครับ
ก็ดีครับนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ อ่าครับ
มันวูบวาบวูบวาบ เพราะ ว่าก็เราก็ยังไม่ทราบนะ เดี๋ยวผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง วูบวาบ วูบวาบ อืม
จะทดลอง จะทดลองอีกนี่ครับตลาดก็จะมีลักษณะภาพแบบนี้ตลอด
แต่ว่าโดยเฉพาะตลาดหุ้นบ้านเราพี่นิดในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็ต้องเรียกได้ว่ายังคงความปรับตัวขึ้นนะฮะได้อย่างค่อนข้างดี
อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จุด ซึ่งจุดณวันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่สูงสุดในรอบ สี่ ปีพี่นิด
โอ้โหครับน่ายินดี น่ายินดีนะหลังจากที่เราเนี่ยแหมตั้งแต่ต้นปีมาอึดอัด
ไม่รู้จะยังไงจะไปซ้ายไปขวาจะขึ้นจะลง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าก็ทิศทางของดัชนีเองก็ยังปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ อืม
ต้องเรียกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าแต่ตราสารหนี้อย่างเดียว ครับ
ใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยเม็ดเงินเริ่มทยอยเนี่ยไหลเข้าตลาดหุ้นด้วยครับท่านผู้ชม
เมื่อวัน เมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เข้าตลาดหุ้นไทยต่างชาติซื้อเนี่ยอยู่แถวแถวพันห้าร้อย ตรงนี้เนี่ยเป็น สิ่งที่ดี

ตราสารหนี้ก็ยังเงินก็ยังไหลเข้าอยู่เป็นหมื่นล้านเหมือนกันนะฮะ
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่าค่าเงินบาทก็ยังคงแข็งค่าอยู่

ในเรื่องของว่าตลาดหุ้นจะคึกคัก
อันนี้เป็นเรื่องของ เรียกว่า
พฤติกรรมเลยของนักลงทุนเนี่ย

โอ้โหเงินเนี่ยจะไหลเข้าก่อน

ขึ้นไปรับกับในเรื่องนโยบาย

ก่อนทรัมป์จะเข้ามาใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
เม็ดเงิน fund flow ไหลเข้าตลาดอเมริกา

ทั้งเรื่องการเมืองเอ่ยทั้งเรื่องเศรษฐกิจเอ่ย
ทั้งเรื่องของ เพดานเรื่องของการหนี้ภาครัฐของทางอเมริกาเองเนี่ย ใช่ครับ

ใช่ แล้วก็ตลาดหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ดูแพงขึ้น เรื่อยๆสำหรับตลาดหุ้นอเมริกา ครับ อืม
สำหรับอเมริกานะครับ และล่าสุดเองทางฝั่งอเมริกาพินิจครับ
ว่าแรงรุนแรงนะครับในรอบ แปดสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
รุนแรงเป็นหนึ่งในห้าเลยที่พายุลูกนี้เนี่ยรุนแรงมากนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ เวียนขึ้นมาทางฟลอริดาแล้วนะครับ
อันนี้จะกระทบทั้งเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็เรียกว่าคนก็กลัวอีกแล้วล่ะ ครับ
กลัวว่าตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ อุตสาหกรรมน้ำมันเนี่ย
อาจจะมีการหยุดชะงักอีกหรือเปล่า
โดยเฉพาะโรงกลั่น นะครับ ครับ
เพราะว่าสเปรดของโรงกลั่นเนี่ยมันขึ้นอีกแล้ว
ส่วนต่างราคาการกันค่าการกลั่นเนี่ยนะครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างว่าแหละ
เวลาคนมองว่าโรงกลั่นเนี่ยจะหยุด ครับ
ฉะนั้นเนี่ยน้ำมันใสเองเนี่ยที่มาออกจากโรงกลั่นเนี่ย
ที่เรามาเติมกันเนี่ยนะ อ่า ใช่อาจ จะลดลงบ้าง
ครับ ฉะนั้นเนี่ยในแง่ของราคามันก็เลยดันขึ้น อืม
นะครับ ก็หุ้นโรงกลั่นหลายตัวก็คึกคักนะ นะครับ
ก็คึกคักกลับมาคึกคักแต่ว่าต้องบอกว่าตรงนี้
เวลาเรามองในเชิงของระยะสั้นเท่านั้นเอง เป็นเรื่องของการคาดการณ์ระยะสั้น
เก็งกำไรกันในระยะสั้น ใช่นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่นี้ถ้าเรามาดูในส่วนของราคาน้ำมันเอง ครับ
โอ้ราคาน้ำมันดิบกลับลงนะ ใช่ โอ้โห ลงไปเยอะด้วยนะ
ลงไป สามเปอร์เซ็นต์ อืม สามเปอร์เซ็นต์เศษ อันนี้ตลาดคาดการณ์เรื่องยังไงครับ
เพราะว่าธรรมดาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
เกิดอุทกภัยเกิดอะไรโดยเฉพาะในเขตเมืองที่มีโรงกลั่นนะ
ครับ เท็กซัสอะไรแถวๆนั้นของอเมริกานี่ราคาโอ้โหมักจะขึ้นนะ
แต่ช่วงนี้ รู้สึกตลาดกังวลอะไรอยู่ไหมครับพี่นิด ใช่ ก็ตอนนี้เนี่ย
หลายคนมองว่าโอ้โหแม้ว่าจะมีพยงพายุอะไรก็ตามเนี่ย ครับ
แต่ว่า supply เนี่ยของน้ำมันเนี่ย มันยังเยอะอยู่ ครับ ยังเยอะอยู่
ไม่มีผล ไม่มีผลนะครับเขาบอกว่าทั้งลิเบียเองอะไรเองเนี่ย
ก็โห supply ออกมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ถูกต้อง นะครับงั้น ภาพใหญ่เนี่ย
พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดน้ำมันดิบเนี่ย
ซื้อขายกันเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยก็เลยไม่ได้พุ่งอะไรขึ้น
ก็ก็ดีกับบ้านเรา ใช่เราก็ไม่อยากให้ราคาน้ำมันพุ่งนะ อ่าเราฐานะผู้บริโภคนะ
ครับ อ่า แล้วอยากกลับมาบ้านเราพี่นิดช่วงนี้เองเนี่ย อืม ใช่
หลายคนเขาเรียกว่าเดือนนี้เดือนรับทรัพย์ อืมใช่ใช่
ว่าลงทุนมาแล้วไตรมาสสองประกาศผลออกมาแล้ว
ประมาณเนี่ยฮะเดือนเก้ากันยายน ตลาดบริษัทจดทะเบียนเนี่ยครับ
มักจะมีการจ่ายปันผล ระหว่างการ อ่า อืม ถูกต้อง
แล้วก็บ้านเราเองเป็นยังไงฮะถ้าสมมุติว่าเราเป็นนักลงทุน
และอยากจะลงทุนเพื่อรับเงินปันผล ต้องคิดวิเคราะห์ยังไงที่จะเลือก
ที่จะปันผลได้ค่อนข้างดีครับ ครับ ครับก็หลักๆเลยนะ
ตัวนั้นเนี่ยควรจะมีการซื้อขายทุกวัน มีสภาพคล่องหน่อย
มีสภาพคล่องนะครับซื้อขายวันหนึ่งเป็นร้อยล้านยิ่งดี ครับ อืม
นะครับเพราะว่าเวลาเราจะซื้อเราจะขายหุ้นบริษัทนั้นเนี่ย
ก็มีสภาพคล่อง ถูกต้องนะครับอันที่สองเนี่ย ออกง่ายเข้าเร็ว
บริษัทนั้นเนี่ยดูนิดนึงนะครับมีกำไรต่อเนื่องไหม อ่า
มีการจ่ายเงินปันผลต่อเนื่องไหม คำว่าต่อเนื่องนี่อาจจะ ครับ
สามปีห้าปีเนี่ยจ่ายเงิน ตลอดนะ อืม คือเรามาดูแล้วโอ้โห
ปีหนึ่ง สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ได้แน่ และต่อเนื่องไม่มีขาด ใช่
ไม่มีเว้น ครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย
ถ้าเป็นบริษัทที่มีบทวิเคราะห์ของหลายๆโบรกเกอร์ด้วยเนี่ย อื
ก็รบกวนอ่านนิดนึงว่ามองไปหกเดือนหรือปีข้างหน้า
กำไรเขาทรงหรือโตขึ้น อันนี้ก็โอเคละ
เพราะงั้นเราก็ต้องพิจารณาเรื่องความหนึ่งธุรกิจรู้จักหน่อยใหญ่หน่อย

มีสภาพคล่องการซื้อขายแล้วก็ความสม่ำเสมอของผลประกอบการ
ซึ่งจะ รวมถึงในเรื่องของการปันผลที่เราได้เนี่ยจะค่อนข้างแม่นยำและแน่นอนถูกต้อง

วันนี้ก็มีทริคดีๆสำหรับการลงทุน
ซึ่งจะได้รับทรัพย์ทั้งในเรื่องของเงินปันผลและรับทรัพย์ในเรื่องของราคาที่มาปรับเพิ่มขึ้นซะด้วย

สำหรับข้อมูลในการรับทรัพย์รับเงินกับคุณผู้ชม
เอามาให้คุณผู้ชมในเช้าวันนี้ก็ลองดูครับว่าจะรับทรัพย์เพิ่มเติมได้อย่างไรกันบ้างครับ